คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
มีวัยรุ่นนะคะอายุประมาณสิบแปดถูกรุมทำร้ายเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปหาแม่ที่หมู่บ้านเอื้ออาทร
แล้วก็มีวัยรุ่นที่เขายืนยันว่าไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
ไม่ได้มีเรื่องมีราวกันมาก่อนมากันตั้งหลายคนแล้วก็มารุมทำร้ายร่างกายเขาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคะ
นี่นะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะนี่ค่ะ คือวัยรุ่นที่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยค่ะ โอ้โห
ตามทำลูกศรให้ดูสีน้ำเงินเห็นไหมแล้วก็ถูกกลุ่มวัยรุ่น รุมทำร้าย
วันนั้นเขาพยายามถือเก้าอี้มาเป็นใช่ค่ะมาเป็นโลกกำบังค่ะแล้วก็มีผู้หญิงด้วยผู้หญิงคงเป็นแฟนหนุ่มของคนที่ถูกทำร้ายเห็นไหมคนใส่หมวกกันน็อกวิ่งเข้าไปตรงป้อมรอปภคงจะไปขอความช่วยเหลือแหละนี่นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเขามากันน่าจะสักสี่คนครับรถจักรยานยนต์สองคันมาทำร้ายเขาอะค่ะคือน้องผู้เสียหายเขาก็อยู่กับแฟนผู้หญิงอ่ะ
น้องผู้หญิงที่เป็นแฟนสาวก็พยายามจะมาขอกุญแจรถจักรยานยนต์คืน ไม่ยอมให้ค่ะทีนี้ค่ะดูนะคะดูนะคะเดี๋ยวไปเคลี้ยงนี่ เคลี้ ยงกุญแจรถรปภเขา ก็ยืน ดูยืนดูอยู่ ยืนดูอยู่ไปเคลี้ยงกุญแจรถใส่หน้า เท่านั้นไม่พอ ก็วิ่งกรูกันเข้าไปไม่ให้ นั่นคือรปภใช่ไหมของ ของพื้นที่ เออ อืม ครับ ทำร้ายร่างกายผู้ชายวัยรุ่นคนนี้นะคะ หนีป่าไปละ แล้วก็เดี๋ยวจะไป
ทำร้ายร่างกายด้วย แต่ประเด็นคือกลุ่มวัยรุ่นที่มากันเนี่ยหลายๆคนเนี่ย มีมีดด้วย แล้วก็ใช้กรวยจราจรตรงนั้นเนี่ยด้วย ใช่ค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะนี่เห็นไหมเอาเก้าอี้มากัน แครับ โอ้นี่นี่ แล้วบางคนก็วิ่งไปชักมีดออกมาเลย โอ้โหนี่ฮะ ต้องเอาเก้าอี้แดงๆนี่มากันเอาไว้นี่นี่ อือหือ ต่สุดท้ายเนี่ยค่ะ ถูกแทงนะคะ ถูกแทงแล้วก็ล้มลงไป ไปกองกับพื้นแบบนี้ตรงป้อมรปภของหมู่บ้านเลย อ้าว โอ้โห
น้องผู้หญิงก็พยายามวิ่งตามไปห้าม ครับ พยายามช่วยค่ะแต่ น้องผู้หญิงคนเดียวคือโอ้โหช่วยไม่ไหวเอาไม่อยู่หรอก
ไม่รู้ว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้มันมีอะไรบ้างไงคะ
นี่นะคะเพราะไม่แน่ใจว่ามันมีการปลาอะไรใส่
ที่ป้อมรอปภด้วยตามข้อมูลเบื้องต้นบอกว่าไม่รู้เป็นระเบิดปิงปองหรือเป็นอะไรด้วยซ้ำอะ

ดูสิคะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
เราให้คุณสุชาดาสิริโคงทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยตามภาพนี้เลย

ใช่ค่ะล้มลงไปกองกับพื้นแบบนี้ค่ะ

โอ้โหแล้วที่ก่อเหตุเนี่ย วัยรุ่นสี่ห้าคนเนี่ยหนีไป ครับ
คุณสุชาดาสิริคงไปตรงนี้เลยนะคะป้อมรปภบ้านเอื้ออาทรบ้านฉางปทุมธานีนะคะ ครับ
ไปคุยกับรอปภหน้าป้อมยามเลยค่ะนายเกษมสุขสุขนิ่มอายุห้าสิบสาม
เขาบอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนั่นแหละ
สามทุ่มคืนที่ผ่านมาเห็นวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์วนไปวนมารอบบ้านเอื้ออาทร
ก่อนที่จะเกิดเหตุนะไม่แน่ใจว่ากลุ่มเดียวกันที่มาก่อเหตุหรือเปล่านะ
คือเห็นสามทุ่มเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยวนไปวนมาอยู่แถวเนี้ย
พอห้าทุ่มตัวน้องคนเจ็บอะค่ะในกล้องอายุสิบแปด
ขี่รถจักรยานยนต์มากับแฟนสาวกำลังจะเข้าบ้านเอื้ออาทร
ทีนี้กลุ่มวัยรุ่นขี่รถตามมาน้องกล้องเขาจอดรถแล้วก็เข้าไปถาม
แต่อีกฝ่ายพากันกรูไปหาน้องมีอาวุธมีมีดมีระเบิดปิงปองจริง
ปภบอกครับน้องกล้องพยายามหนีเข้าไปที่ป้อมยาม
หยิบเก้าอี้ขึ้นมาป้องกันตัวค่ะเก้าอี้นี่กระจุยกระจายไปหมดเลยนะคะ
แต่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ไม่หยุดจนรอปภบอกว่าก็ตกใจ
พยายามจะช่วยพยายามจะตะโกนบอกว่าตำรวจมาตำรวจมา
นี่แหละมันถึงหนีกันไป มันก็ตกใจกลัวคิดว่าตำรวจมาจริง ครับ
รอปภบอกว่าน้องกล้องคงไม่เกี่ยวอะไรกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
เพราะว่าน้องกล้องเพิ่งขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาหาแม่ในบ้านเอื้ออาทร
เขาก็รู้จักน้องกล้องเพราะเคยมาฝึกงานเป็นรอปภที่ป้อมยามนี้ด้วย
น้องกล้องเป็นเด็กดีมากพูดน้อยไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
และยืนยันเลยว่าไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อน
คุณสุชาดานักข่าวของเราได้เจอกับเพื่อนรุ่นพี่ซึ่งเป็นเจ้าของโพสต์ด้วยค่ะ
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะเรียกว่าน้องบีม
เขาเล่าให้ฟังว่าสามทุ่มเมื่อคืนรุ่นน้องที่ชื่อหมี
มีเรื่องชกต่อยกับมอสคือหนึ่งในกลุ่มที่ก่อเหตุนะคะ
มอสสู้ไม่ไหวไปพาพวกนอกพื้นที่มา
กะว่าจะเอาคืนแต่ประเด็นคือมาเอาคืนผิดคน
มาเอาคืนผิดคน มารุมแทงน้องกล้อง ผิดคนอีกแล้ว
ซึ่งไม่เกี่ยวด้วยเลย ผิดคนค่ะ อืม
แล้วเนี่ยแทงเขาที่ท้องด้านขวาแผลหนึ่งครับ
ก็เลยนี่ค่ะเขาโมโหมากกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ก็ไปช่วยกันหากล้องวงจรปิดแล้วก็มาโพสต์เอาไว้นะคะ
ก็จะได้เอาเรื่องกับคนที่ก่อเหตุให้ได้จะได้มีหลักฐานไงฮะ
ตอนนี้รู้ชื่อแล้วมือแทงชื่อว่าต่อ
เหตุการณ์แบบนี้คนที่ให้ข้อมูลกับเรา
ที่ชื่อน้องบีมนามสมมุตินะนะบอกว่า มันหมาหมู่มาก
มาทำร้ายคนที่เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย
อยากจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดกลุ่มนี้แหละคือกลุ่มที่ก่อเหตุ
หมาหมู่จับพี่มันสู้ไม่ได้แต่ว่ามันเรียกพวกข้างนอกมา
มีมีดมีแต่อาวุธมีดนะนะที่เห็นแล้วก็ระเบิด
ไม่ยอมมันไม่สมควรที่จะมาเล่นน้องผม
น้องผมคนนี้ไม่รู้เรื่องเขามากับเมียเขา
คุณผู้ชมคะพ่อแม่ของน้องกล้องเนี่ย
เป็นเยาวชนทุกคนเลยอะยังเป็นเยาวชนกันอยู่
ก่อเหตุกันทั้งหมดเนี่ยค่ะ ไม่ใช่แค่สี่คนรถจักรยานยนต์สองคัน
อะไรที่เราเล่าไปนะเพราะตามภาพอาจจะเห็นแค่สี่ห้าคน
คนโอ้โหที่ร่วมกันก่อเหตุเนี่ยแปดคน
คือมันใส่หมวกกันน็อกหมดแล้วมันวิ่งเวียนกันเข้ามาเรื่อย
ใช่รถจักรยานยนต์เนี่ยสี่คัน
นี่ค่ะเพราะว่ากล้องวงจรปิดอาจจะเก็บภาพได้ไม่หมด

ออกมาวิ่งเข้าวิ่งออกตามมุมภาพจากกล้องวงจรปิด

จริงแล้วเนี่ยแปดคนรถจักรยานยนต์สี่คัน
อยู่ระหว่างตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ

เพราะฉะนั้นต่อกับเพื่อนก็ต้องไปพบเจ้าหน้าที่ใช่ไหมอ่า
บอกว่าอ๋อไม่ใช่ผมแล้วครับถอดหมวกกันน็อกมาก็ไม่ใช่ผม
ยังไงก็ไปพบเจ้าหน้าที่หรือทำไปเพราะอะไรใช่ไหม

หรือต่อให้เป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยนะ
แต่เนี่ยสังคมก็เห็นพฤติกรรมของคุณหมดแล้ว
ไม่เท่เลยเพราะว่าคุณไปไล่
ไม่ได้ทำให้คุณดูแบบเป็นสุภาพบุรุษหรือว่าเท่อะไรเลย
แล้วเป็นการก่อเหตุแบบผิดตัว
ถูกตัวก็แย่แล้วนะนี่ผิดตัวอีกอะคิดดูนะคะ ครับ